ฝากเตือนกันหน่อยแล้วกันนะครับเตือนภัยกันฮะ
คุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุราธานีบอกว่าไปเจอกับโจรขโมยรถมอเตอร์ไซค์
ที่ย่ามใจสุดๆมาขโมยตอนกลางวันแสกๆเลยครับ
นี่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดหมู่สี่ตำบลช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิษฐ์
จังหวัดสุราธานีนี่ได้ไปแล้วถอยไปเลย

ใช่ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
นี่มากันสองคนแบบนี้คนหนึ่งขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาส่วนคนซ้อน
ลงมาปุ๊บก็ไปขโมยรถคันนี้ทันทีเลยครับ
กลางวันนะเนี่ยช่วงเวลานี้กลางวันอยู่เลยอะครับ
เนี่ยฮะถ้าไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดไม่รู้จะเอาหลักฐานที่ไหนจริงนะ

เหตุการณ์นี้เกิดช่วงประมาณสักสิบเจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงเย็นแล้ว
แต่ยังสว่างอยู่อย่างที่เห็นนะครับ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองครับ
หลังเกิดเหตุก็ไปถามคุณวินัยทิวแพรนะครับ

คุณวินัยบอกว่ามีผู้ชายสองคนขับขี่มาที่ร้านของเขา
อยู่หน้าบ้านของเขานี่แหละตรงบริเวณตรงนี้นะครับ

ทีนี้หลานชายของเขาที่มีอายุหกขวบวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน

พอมาปั๊บคนหนึ่งขับขี่มอเตอร์ไซค
แล้วก็ขับออกไปปล่อยให้คนที่ซ้อนท้ายมา
คล่อมมอเตอร์ไซคันนี้ของผู้เสียหาย
แล้วก็ขับออกไปหลานชายหกขวบเห็น
ก็เลยรีบวิ่งมาบอกตัวเขาเอง
ก็คือรีบมาบอกกับผู้เสียหาย

เป็นการกระทำที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยนะ
เนื่องจากบ้านเขาเนี่ยนะบอกตรง
อยู่ห่างจากหน่วยบริการประชาชนเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น

นิดเดียว ไม่ไม่ไม่ไม่ไกลเลยครับบอกแบบ นี้แล้วกันอืม จริง
แล้วยังมีกล้องวงจรปิดอีกเป็นจุดเต็มไปหมด

ใช่แล้วครับคนร้ายยังกล้ามาก่อเหตุแบบนี้
โอ้โหก็เลยต้องฝากเตือนแล้วก็ฝากบอกไปยังคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะ
ให้ตามจับมาลงโทษซะให้ได้เพราะปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวจะย่ามใจ
เดี๋ยวไปขโมยของที่มันมันมากไปกว่านี้ซะอีกนะครับ
เผื่อมีใครพบเห็นด้วยนะครับเพราะว่าเราเอาไปลงไว้ใน ผู้เสียหาย
เขาไปโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลด้วยเผื่อจะมีการแจ้งเบาะแสกัน
ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์อ่านี่หน้าตาของผู้ก่อเหตุนะ
นี่ฮะมีทั้งป้ายทะเบียนขึ้นไว้ให้ดูด้วยนะฮะ
ก็เผื่อว่าจะแจ้งบอกแสกันช่วยกันเป็นหูเป็นตานะนะ
แต่เอาจริงนะรถมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่นี่คนที่ขโมยจะรู้สเปคใช่ไหม ใช่
อยากได้รถยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แบบนั้นแบบนี้นะ
ยังไงก็ช่วยกันดูแล้วกันเป็นหูเป็นตานะคะ
ถ้าเกิดเจอแบบว่าผู้ต้องสงสัยหน้าตาแบบในภาพก็แจ้งไปทางเจ้าหน้าที่เขาได้นะ